ในส่วนของ พฤติกรรมที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาล
ซึ่งเพื่อนมารักษาแล้วเพื่อนเสียชีวิตแล้วโมโห
แล้วทำร้ายหมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์

ส่วนอีกแบบที่ยกกันไปอีกโรงพยาบาลแล้วไปก่อเหตุ
คือเหมือนกับเป็นอริกันสองกลุ่มแล้วไปก่อเหตุอีกโรงพยาบาลหนึ่งเนี่ย
คือลักษณะเหตุการณ์แบบนี้เกิดในโรงพยาบาลเหมือนกัน ครับ
มันเป็นข้อเก่าหาเหมือนกันไหมคะอาจารย์
ระหว่างเข้าไปทำร้ายเจ้าหน้าที่กับเข้าไปทำร้ายคนซึ่งไปใช้บริการในโ
เหมือนกันแต่โทษอาจจะแตกต่างกัน
เพราะว่าไปทำร้ายคู่อริมันก็คือว่ามีมูลเหตุจูงใจ
แต่ถามว่า คุณหมอ หรือเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์พยาบาล คุณมีมูลเหตุจูงใจอะไรไปทำเขา
แค่ถามเขาว่าใครรักษาหมอบอกหมอค่ะชกเขาเลยแล้วจะไปอ้างบันดาลโทสะ
หมอไม่ได้ทำอะไรให้คุณต้องคับข้องใจเลยนะ
อาจารย์ตกลงบันดาลโทษะเนี่ยเข้าไม่เข้าคะ
ไม่เข้าบันดาลโทษะเนี่ยกระทำต่อคนที่ทำ

คืออย่างนี้ เขาโมโหหมอได้ไหมถ้าเขาถ้าเขาเข้าใจว่าหมอช่วยเพื่อนไม่ได้

เขาไม่ใช่เป็นผู้ถูกกระทำใช่ไหม
แต่มโนเอาเองเจ็บแค้นแทนซึ่งไม่เกี่ยว
ถ้าเขาด่าพ่อล่อแม่เราเราโกรธใช่
ถ้าเขาจะไม่ฉีดยาแล้วเราก็ฉีดอันนั้นทำต่อเรา
อันนี้ไม่ได้ทำเลยแค่ถามว่าใครรักษา
หมอรักษา คุณแล้วหมอรักษาแล้วคุณไปโกรธแล้วก็ล่ะ
คือบันดาลโทษะมันต้องเป็นแค่คนสองคนอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์

ข่มเหงโดยไม่เป็นธรรมภาษากฎหมายก็ใช้คำว่า
ผู้กระทำเนี่ยถูกคมเหง โดยไม่เป็นธรรมจึงทำกับผู้ผู้นั้น
เพราะฉะนั้นถ้านะคะถ้าเพื่อนของผู้ตายโมโหหมอต้องแปลว่าหมอต้องพูดอะไรสักอย่างให้เขาโมโห
ไม่ใช่แค่ตอบมาไม่ใช่แค่ตอบคำถามเขา
เพราะเท่ากับว่าเรื่องนี้มีบุคคลที่สามด้วย

ก็คือตัวของเพื่อนซึ่งเสียชีวิตใช่ไหมคะ
แบบฉับพลันแบบพอหมอพูดจบปุ๊บแล้วก็ใส่หมออย่างเงี้ยคือไม่เรียกบันดาลโทษะ คือคุณหมอไม่ได้ข่มเห
ครับข้องใจ ใช่ไหม แล้วจะไปอ้างบันดาลโทสะหนึ่งอ้างรู้เท่าไม่ถึงการมันคงไม่ได้หรอก
ดาลโทษะเนี่ยอันนี้ที่อาจารย์อธิบายเข้าใจแล้วนะคะแต่ว่า
ในส่วนของลักษณะอื่นจะจะเข้าบันดาลโทษะได้ไหมเช่นยกพวกไปตีกันที่อีกโรงพยาบาล

ไม่เข้าหรอกสมัครใจเขาวิวาท

คือเหมือนกับตั้งใจแล้วว่าถ้าไปคงมีเรื่องแน่

คือกฎหมายเนี่ยเขาบอกว่าหลบได้ก็หลบ ต้องเข้าใจอย่างนี้นะ
ถ้าหลบกันได้ยอมกันได้ก็หลบแต่ถ้าหลบไม่ได้มีเหตุป้องกัน
แต่อันนี้ดูเหมือนไม่หลบ ดูเหมือนพร้อม
แล้วแล้วกลุ่มที่อยู่โรงพยาบาลแห่งนั้นอยู่ก่อนเนี่ย
คือถ้าจะโดนก็คงไม่เข้าบันดาลโทษะหรือคงไม่เกี่ยวกับข้อหานี้เลย
คงไม่ได้ใช้อ้างแน่ จะจะมาบอกว่าโอ้ยอีกฝั่งหนึ่งเขามาเราก็ต้องป้องกันตัว ตัดทิ้งเลยอ้างไม่ได้
อันนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ มันมันมีโอกาสเรื่องของการป้องกันตัว
แต่แค่ไหนอย่างไรที่จะให้พ้นอย่างที่ผมบอกคำว่าป้องกันตัวของกฎหมาย
หนึ่งหลบได้หลบหลบไม่ได้ชน แต่ชนแล้วเพื่อให้หยุดเหตุ
แต่จากภาพในเราเห็นเนี่ยมันไม่ได้ ไม่ได้ป้องกันนะนะพร้อมจะลุยกันเลย
เพราะฉะนั้นส่วนเอาอย่างนี้นะคะในรายละเอียดอยู่ที่ตำรวจ
เพราะต้องไปดูภาพละเอียดรายบุคคลใช่ไหมอาจารย์ไปดูภาพละเอียดรายบุคคล แต่และกลุ่ม
และกลุ่มด้วยถ้าเป็นกลุ่มเข้าไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็น ไม่ใช่ชุลมุน
คดีประเภทนี้นักกฎหมายเราจะเรียกว่า
เลือดสุพรรณ มาด้วยกันไปด้วยกันติดคุกด้วยกัน
คือคือที่ถามอาจารย์ว่ามันรายบุคคลไหมเนี่ย
เพราะว่าบางคนสมมุติยืนอยู่เฉยตีกันอยู่แล้วพยายามหลบเลี่ยงอันนี้อาจจะหลุด
ถ้ามันเป็นเหตุชุลมุนเนี่ยผู้ที่เข้าร่วมในการชุลมุน
คือเข้าไปเลยนะเข้าไปเลยทุกคนโดนหมดจะทำหรือไม่ทำไม่รู้
อันที่หนึ่งนะ เว้นแต่เพียงว่าคนที่เข้าไปนั้นเข้าไปห้าม
ถ้าพิสูจน์ได้ว่าตัวเองเข้าไปห้าม ก็ไม่ต้องรับโทษในเรื่องของชุลมุน
ต้องแยกก่อนว่าพอตั้งชุลมุนมันก็จะเป็นอย่างนี้
ทีนี้ถ้าเราฟ้องเราฟ้องตามที่เราเห็นเนี่ย
มันก็น่าจะเป็นเรื่องของสมัครใจเข้าวิวาท
ฝ่ายหนึ่งก็ตั้งโดนข้อหาทำร้ายร่างกายอีกฝ่ายหนึ่ง
ตั้งใจเข้าไปเนี่ยมีเจตนาจะทำร้ายฝ่ายจำเลยที่หกถึงที่สิบและจำเลยที่หกถึงสิบก็ตั้งใจจะทำร้ายอันเนี้ยเราก็บรรยายได้
อาจารย์ตกลงคำว่ารู้เท่าไม่ถึงการ
ไม่มีมันจะเป็นเหตุบรรเทาโทษ

เขาไม่ได้ดูแค่คำพูดนะพูดยังไงก็ได้

มันสำนึกในความนึกคิดเวลาเขาจะลงโทษคนเนี่ยเขาดู ครอบครัวอาชีวะ
การศึกษาสภาพแวดล้อม อย่างนี้จะบอกรู้เท่าไม่ถึงการมันไม่ใช่หรอก
ยิ่งจะอ้างว่าไม่รู้กฎหมายเนี่ยเขาห้ามอยู่แล้ว
อาจารย์ในส่วนของคดีอาญามันไม่มีตรงไหนที่คำว่ารู้เท่าไม่ถึงการ
จะช่วยผ่อนโทษลดโทษเป็นเหตุผลเป็นไม่มีข้อโต้แย้งไม่มี
แม้กระทั่งคนเมาไปชกต่อยเขาแล้วบอกว่าว่าผมเมา
ถ้าคนอื่นบังคับให้คุณเมาคุณอ้างได้แต่ถ้าคุณตั้งใจเมาเองอ้างไม่ได้
เพราะฉะนั้นรู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยคือคงใช้ได้ในแง่ของทางสังคมนะคะ
ถ้าจะพยายามให้ใครเข้าใจว่าทำไมถึงลงมือแบบนั้นทำไมทำแบบนั้นไป
หมู่นี้มีคนใช้บ่อยรู้เท่าไม่ถึงการทั้งเรื่องทำร้ายร่างกายทั้งเรื่องบริจาคมีกันหมดอะ
รู้เท่าไม่ถึงการมันไม่ได้หรอกครับไม่งั้นคนจะอ้างอย่างนี้หมด